คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางร้านข้าวต้มเลย
ผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนกับ พี อาร์ สาวประจำร้านข้าวต้ม
เขาก็กำลังนั่งทานข้าวกับลูกค้าอยู่
ปรากฏว่าฝั่งผู้ชายมาถึงนะ

ใช่ฟันหักปากแตกอะค่ะ
แล้วมีการจับผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับจะขึ้นมอเตอร์ไซค์แต่ลากอะ
ลากจนขาเธอเป็นแผลลึกถึงกระดูก
คนเป็นแม่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้รับไม่ได้จริงค่ะ

กล้องวงจรปิดในร้านข้าวต้มน่ะคือเห็นพฤติกรรมเลย
คนที่มาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นร้านข้าวต้มที่อำเภอในเมืองจังหวัดพิศนุโลกเห็นไหม

ในเบียร์นะคนที่เดินเข้ามามาตบหน้านางสาวหง
ซึ่งนางเสาหงกำลังนั่งกินข้าวโอ้โห

ตีสองของวันที่สิบห้าที่ผ่านมา

แล้วหลังจากนั้นเบียร์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ลากหงนะขึ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วไอ้จังหวะที่ตอนลากขึ้นมอเตอร์ไซค์

ครูดไปกับพื้นถนนยาวไปเป็นกิโล

เรามีสภาพไหมสภาพบาดเจ็บของฝ่ายหญิง
เดี๋ยวมีเดี๋ยวจะให้ดูแผลที่เท้าของผู้หญิง

กลายเป็นแผลแบบลึกไปถึงกระดูกเลยค่ะ

ไปจนถึงหน้าบ้านของฝ่ายชายแล้วใช่ไหม
ปรากฏว่าฝ่ายชายปล่อยผู้หญิงอยู่หน้าบ้าน
อันนี้คือสภาพที่ใบหน้าก่อนนะให้ดูที่หน้าก่อนนะ

ฟันหักปากแตกหน้าหงายนี่นี่ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชม ตอนที่ฝ่ายชายเอาผู้หญิงไปทิ้งอยู่ที่หน้าบ้านของฝ่ายชายใช่ไหม
พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ต้องแจ้งกู้ภัยค่ะ
ทีนี้คนเป็นแม่ คนที่เป็นแม่เนี่ยนะ
คุณแม่กิ่งการอายุห้าสิบหกปีแม่ของหงเนี่ย
เปิดใจเลยนะบอกว่าหงเนี่ยนะเขาเป็นลูกสาวคนโต
ส่งน้องเรียนแล้วลูกเพิ่งคบกับเบียร์
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเบียร์ไม่มีงานทำ
แล้วเบียร์มาทำร้ายมาตบตีลูกสาวแม่ประจำเลย
แม่เคยขอร้องแล้วนะลูกเลิกเถอะลูกหง
อย่าไปยุ่งกับเบียร์มาเลยแต่พอหงเนี่ย
ง้อปรากฏว่าหงใจอ่อนกลับไปคบกับเบียร์อีก
แม่ได้รับโทรศัพท์นี่แม่เปิดรูปให้ดูเลยว่า
อันนี้คนที่ทำร้ายลูกแม่
อันนี้เป็นสภาพบาดแผลของหงนะคะ
ที่บอกว่าโดนครูดลากไปกับถนน
จริงต้องดูนะมันมีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย

จะเห็นแผลที่ขาเธอเลือดเต็มขาเต็มเท้าไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้ แม่บอกนะว่าวันนั้นเนี่ยโทรศัพท์มา
โรงพยาบาลโทรมาแจ้งไงว่าลูกแม่ถูกทำร้าย

แม่ไปที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าโอ้โห
เห็นสภาพลูกสาวแล้วเนี่ยทนไม่ได้
เนื้อตัวลูกมีแต่แผลเต็มไปหมดเลย
เลือดเนี่ยกบปากเลยนะต้องเย็บปากหัวแตก

คิดดูสิที่นิ้วโป้งเท้าน่ะ
คือมันทะลุมาจนถึงกระดูกแล้วเป็นแผลที่นิ้วโป้ง
กระดูกโผล่เลยนะฮะ ถูกลากมาขนาดนั้น ใช่ค่ะ
คุณลากกันยังไงเนี่ยเออคือเธอยังไม่ทันได้นั่งมอเตอร์ไซค์แหละนะฮะ
ยังแบบไม่ทันคล่อมด้วยซ้ำแต่ถูกลากมาหนึ่งกิโลแบบนี้
ขาเขอเท้าเธอถูกลากมาตามถนนครูดถนนไปหมดนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วถามว่าอาการของลูกแม่นี้ตอนที่กู้ภัยไปช่วยนะ
แล้วยังไงต่อคุณแม่แม่บอกแบบนี้เลย
ว่าหมอบอกว่าต้องผ่าตัดเข่าข้างซ้ายอีกรอบนึง
แล้วข้างขวาอาจจะต้องผ่าตัดอีก๓๔ครั้ง
น่าจะเดินไม่ได้สักสองเดือนนะคะ
โอ้โหแล้วตลอดทางเนี่ยเชื่อว่าที่เบียร์ขับแล้วก็ลากไปเนี่ย
หงก็คงจะร้องแหละร้องแบบด้วยความเจ็บปวดทรมานนะคะ
แล้วนี่นะแม่บอกว่าลูกแม่เลือดข้างในสมอง

แล้วล่าสุดแม่ของฝ่ายชายฝ่ายเบียร์นะ
โทรมาหาแม่ของหงบอกว่าไม่เอาเรื่องได้ไหม

โอ้โห คนเป็นแม่เนี่ยยอมไม่ได้หรอกค่ะ
จะไม่เอาเรื่องได้ยังไงลูกคุณมาทำร้ายลูกฉันขนาดนี้
แล้วตำรวจสพเมืองพิศนุโลกจับในเบียร์ได้
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ส่งฝากขังตั้งแต่วันที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นศาลก็ให้ประกันตัว
ทีนี้ พอศาลให้ประกันตัวนะคุณผู้ชม
มันมีรายงานด้วยนะบอกว่าเบียร์เขาปฏิเสธ
เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายแฟน
แล้วไอ้ที่ลากขึ้นมอเตอร์ไซค์นั่นคืออะไร

นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับพยานที่อยู่ในวันนั้นน่ะวันที่เห็นเหตุ

พยานยังบอกเลยเบียร์เดินมาตบหน้าหง
แล้วหลังจากนั้นก็เอามือถือหงไปมีการเถียงกัน
เหมือนกับบังคับจะลากให้หงกลับบ้านด้วย
มีการขู่ด้วยนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะถ้าไม่กลับอาจจะโดนดี
เราก็เห็นหลักฐานกันในกล้องวงจรปิด
ว่าเบียร์มาตบผงจนหน้าหงาย
เอาลองฟังพยานคนนี้หน่อยค่ะ
พี่ผู้ชายเขาก็เดินมาแล้วเขาก็มาตบหน้าพี่ผู้หญิง แล้วเขาก็บอกว่าให้รีบให้รีบกลับไปคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็พากันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับไปตอนที่เขาตบหน้าค่ะพี่ผู้หญิงเขาก้มลงไปกับพื้นเอ้ยกับโต๊ะค่ะแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมาเขาแบบเหมือนเจ็บหน้า แล้วพี่ผู้ชายเขาให้กลับใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ผู้หญิงอะเขาเหมือนไม่ค่อยอยากจะไป
เขาก็ นั่งเงียบเหมือนไม่ค่อยอยากจะไป
แต่ว่าพี่ผู้ชายเขาให้ไปเขาก็เลยต้องยอมลุกลุกไปกับพี่ผู้ชาย
นี่ค่ะนี่คือพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้เราฟังเป็นฉากเลย
รู้แหละว่าผู้หญิงไม่เต็มใจแต่ว่าโดนฝั่งผู้ชายขู่
เมื่อเช้านี้นะคะคุณผู้ชมแม่ของหงเนี่ยไปพร้อมกับคุณกันจอมพลัง
ยื่นหนังสือเลยจะขอความเป็นธรรมกับทางรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
นายเกิดโชคเกษมวงจิตนะคะจะขอให้จัดชุดคุ้มครองพยานหน่อย
เพราะว่าแม่ผู้เสียหายเองเขาก็กังวลสิเรื่องความไม่ปลอดภัยเนื่องจากฝั่งเบียร์
ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว แล้วอย่างหนึ่งเรื่องของเงินเยียวยาค่ะ
ทางฝั่งคุณแม่นะคุณแม่บอกว่าหงลูกสาวแม่ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วเนี่ยหมอบอกว่าลูกจะเดินไม่ได้ไปอีกสองเดือนอ้าวบาดเจ็บแบบนี้ก็ขาดรายได้
อยากให้ทางกองทุนของกระทรวง ยุติธรรมเนี่ยมาช่วย เหลือ แล้ว ก็อยากให้พมให้ความช่วยเหลือเยียวยาหลายๆท่านน่า จะเห็นแล้วนะครับมีน้อง
เกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะคะแล้วแม่ยังย้ำเหมือนเดิมนะ
ว่ายังไงก็ตามแม่ไม่ยอมความเด็ดขาดแม่รับไม่ได้ลูกแม่จะปางตายอยู่แล้วค่ะ
มีติดต่อมาครั้งหนึ่งค่ะที่หลังจากถูกจับไปแล้วว่า
ขอให้ยอมความได้ไหมไม่เอาเรื่องได้ไหม
อันนี้คุณแม่ก็ย้อนไปบอกว่าลูกแม่ก็แค่ติดคุก
แต่ลูกพี่ไม่รู้จะสภาพเป็นยังไง
แล้วถ้าเกิดแม่เจอสภาพลูกจมกองเลือดอย่างนั้นทนได้ไหม
ไปเห็นคลิปวิดีโอที่เขาส่งมาให้ที่นอนแบบจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านด้วยค่ะ

เพราะเขาเคยกระทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยเอาเรื่องเขา
เหมือนกับว่าผู้หญิงก็ให้โอกาสเขามาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากบอกอะไรนะคะก็อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นเขาเลย
ลูกเขามีพ่อมีแม่ค่ะ
ถ้าเจอกับตัวเองแล้วก็คิดดูเอาเองค่ะ
ไม่ค่ะถึงที่สุดค่ะ
นี่ค่ะคือแม่บอกเคยบอกลูกแล้วหงเลิกเธออย่าไปยุ่งกับเบียร์มันเลย
แต่ใครจะคิดสุดท้ายหงลูกแม่ต้องมาเจอเบียร์ทำในสภาพแบบนี้
เบื้องต้นนะคะรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็รับเรื่องไว้แล้วค่ะ
แล้วก็ให้ทางพมจังหวัดเนี่ยนะเจ้าของพื้นที่เนี่ยต้องดูแลเคสนี้ต่อนะ
เห็นภาพแผลแล้วรู้เลย เจ็บปวดทรมานมากเลยนะคะ ครับ